เดี๋ยวเราจะเล่าไม่ใช่มองหน้าผม

เพราะเวลาเราอยากจะกินอะไรมันต้องมีความพยายาม

แต่นี่ดูเจ้า

มีความอยากกินมันก็ต้องกินให้ได้ครับ
อืม มันคือมนุษย์แล้วแบบนี้
โอ้โห มันคือมนุษย์ที่สวมชุดลิงหรือเปล่า

แต่จริงเขาบอกว่าลิงเป็นสัตว์ที่ฉลาดมากไง

สุดท้ายได้พวงองุ่นไปเป็นพวงเลยครับ
อยากกินต้องได้กินอยากทานต้องได้ทานแล้วมันมีความพยายามยังกับมนุษย์เนี่ย
จริงถ้าเป็นเราเราเห็นอังุ่นอยู่ข้างนอกอย่างนี้เราไม่กินแล้วนะ
ยากเกินไปกินไม่ได้ไม่รู้จะทำยังไง
แต่เนี่ยลิงตัวนี้เขามีความพยายามเคลียร์เข้ามาจนสามารถคว้าไปทั้งพวงได้เลย
นี่แหละนะถ้ากินก็ได้กินสม ดังใจถ้าหากมีความพยายามอืม
คุณชนะดิฉันอยากกินอะไรที่ตรงนู้น